อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
สำหรับพี่นุ๊กสุธิดาปัญหาไม่ได้เกิดจากเธอ
โดยใช้ชื่อว่านุ๊กสุธิดาเป็นภาษาอังกฤษเลยตรงแบบนี้
แน่นอนว่าต้องมีผู้เสียหายหลงเชื่อค่ะ
เช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่นุ๊กพร้อมกับทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ย
ก็นำหลักฐานเข้าแจ้งกับปอทเลย
นุ๊กบอกว่าทราบอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้ว
แต่เธอคิดว่ามันยังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเธอก็ติดตามมาแหละ
ล่าสุดเนี่ยมีคนปลอมเสร็จแล้วก็มีพฤติกรรมเรียรายเงินบริจาค

เธอก็เลยดำเนินคดีเพื่อไม่ให้คนอื่นถูกหลอกอีกค่ะ
ก็ไม่อยากให้ไปหลอกลวงใครนะคะ
โดยเฉพาะเงินที่เอาไปทำบุญอย่างนี้ค่ะ
นอกจากช่อโกงแล้วมันก็เป็นบาปด้วยค่ะ
ให้ให้หยุดการกระทำแบบนี้

ก็สามารถติดต่อมาที่ปอทได้

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นบัญชีของน้องของนุ๊กนะครับ
แต่จริงแล้วเดี๋ยวต้องให้ทางตำรวจตรวจสอบนะครับ

อย่างที่ทนายตั้มบอกก็คือเลขบัญชีนี้เป็นชื่อของผู้ชาย
เขาอ้างว่าเขาเป็นน้องของพี่นุ๊กจริงแล้วไม่ใช่
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าพี่นุ๊กไม่น่าจะมาโพสต์เรียรายเงินกระถิ่น
เพราะว่าเธอเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะคะคุณผู้ชม